ไปควบคุมตัวสองผู้ต้องหาค่ะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังไปก่อเหตุใช้มีดแทงคู่อริ
เสียชีวิตเลยนะคะอยู่ริมถนนกลางเมืองเชียงใหม่
สาเหตุหลักก็คือมาจากว่าผู้ตายเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์
มีการขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวชนกันนะคะ
และผู้ตายเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ก็มาห้ามปราม
ไม่ให้มีเรื่องมีราวในการโต้เถียงกันเกิดขึ้น

ไม่ใช่มาที่จุดเกิดเหตุเพื่อที่จะมาห้ามปรามกัน
สุดท้ายผู้ตายก็ถูกแทงจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศ
ก็ควบคุมตัวนายเอกลักษณ์บุญพัฒศรอายุ สามสิบ ปี
แล้วก็นายธีรกุลบุญช้างเผือกอายุสิบแปดปี
ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บริเวณปากซอยนิมมารเหมินสี่
ตะบนสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
หลังจากก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงนายวรพัฒน์ครุฑกะอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่จนเสียชีวิตเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาสองคนก็ขี่รถจักรยานยนต์
ออกมาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงบริเวณหน้าปากซอยนิมมานเหมิน
เนี่ยคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ไปพร้อมกัน
รถจักรยานยนต์เกิดไปเฉียวชนกันกับรถของวัยรุ่นชายคนหนึ่ง
เพิ่งจะขี่ออกมาจากสถานบันเทิงเช่นกัน
ทีนี้พอเฉียวชนกันก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
มีการท้ามีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ได้มีการลงมือแต่อย่างใดค่ะ
จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจนถึงปากซอยนิมมานเหมินสี่
ก็เลยจอดรถลงมาโต้เถียงกันอีกครั้ง
ระหว่างนั้นวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเรียกเพื่อนมา สามสี่ คนให้ตามมาสมทบ
หนึ่งในนั้นคือนายวรพัฒน์ผู้ตายอะค่ะรวมอยู่ด้วย
ขณะเกิดเหตุมีการชุลมุนผู้ตายพยายามจะเข้าไปห้ามปราม
แต่ปรากฏว่าหนึ่งในผู้ต้องหาเห็นว่าคนน้อยกว่า
ก็เลยหยิบมีดใต้เบาะรถจักรยานยนต์หยิบออกมาแทง
แทงเข้าไปที่ท้องของผู้ตายสามครั้ง
บาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
โดยชุดสืบสวนก็แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
จนสามารถติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุได้ค่ะ
พอถึงบริเวณตรง ก็มีการเฉียวชนท้ายกันเฉียวชนท้ายแล้วก็มีปากเสียงกัน นะครับ
ก็ด้วยอารมณ์อารมณ์ของเด็กวัยรุ่นเนาะ
คนอารมณ์ร้อนก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน
แล้วก็ท้าทายกันนะท้าทายกันว่า
มาเดี่ยวกันตัวต่อตัวนะครับ

คนปรากฏว่าคู่กรณีที่เฉียวชน
แล้วก็คนตายที่เป็นเพื่อนตามมาสมทบ

มีมีดอยู่ใต้เบาะก็เลยหยิบออกมา แล้วก็แทง
ขณะที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนนะคะผู้ต้องหาสองคนเนี่ย
ก็ได้ให้นายเอกลักษณ์แล้วก็นายธีรกุลผู้ต้องหา
ไปกราบขอขมา พ่อกับ แม่ของผู้ตายอืม นี่ไง
เนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้นะพ่อของผู้ตาย
ถามทั้งสองคนว่ามีพ่อมีแม่ไหม
แล้วถ้าเกิดว่าลูกคุณมาทำแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง

ส่วนคุณแม่ร่ำให้ตลอดเวลาเลย
แล้วก็พยายามถามผู้ต้องหาทั้งสองคนว่า
มาฆ่าลูกฉันทำไมนะคะคือคุณแม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้ตลอดเลย
แล้วก็ผู้ตายนิสัยอุปนิสัยใจคอเป็นเด็กดีด้วยนะ
อายุ ยี่สิบสอง เอง อนาคตกำลังไกลเลยนะคะ
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฟังเสียงเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ครอบครัวเองมีลูกไหม เข้าใจไหม หัดนิสัยสมัยลูก ลูกผู้ชาย คนไทยหรือเปล่า
เต็มร้อยหรือเปล่าไทยร้อยใช่ไหม ปิดไว้ปิดไว้

พุทธพุทธก็ทำกันอย่างนี้เหรอ?
ถามพ่อกับแม่เองศาสนาพุทธทำอย่างนี้เหรอ?

ก็เสียใจนะคะแล้วก็พูดคุยกับผู้ต้องหาไปแบบนี้
นับถือศาสนาพุทธหรือเปล่าทำกันแบบนี้หรอนะคะ
พนักงานสอบสวนสภ.ภูพิงราชนิเวศ
ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นนี่นะคะรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดเชียงใหม่นะคะบอกว่าก็ไม่ใช่สาเหตุจากอะไรหรอก

พอขาดสติปุ๊บก็เลยก่อเหตุสลดนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ